ต่อเนื่องเรื่องของอุบัติเหตุเพราะอะไรเวลาฝนมันตกลงมามันจะมีน้ำขังอยู่บนถนนฉะนั้นเนี่ยคุณขับรถกันด้วยความ ระมัดระวังไม่งั้นจะเหมือนกระบะคันนี้ค่ะครับ
แล้วเห็นไหมคะว่าพลเมืองดีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
พอหลังเกิดเหตุปุ๊บกระบะพลิกคว่ำไป
เขาวิ่งกรูกันออกมาแล้วพยายามจะช่วยเหลือเข้าไปดูซิ
ว่ามีคนติดอยู่ในรถกระบะทั้งหมดกี่คน
คุณผู้ชมลองดูนะจังหวะกระบะเนี่ยเขามาเสร็จแล้ว
น่าจะไปลักษณะอยู่ตรงไอ้ตรงจุดที่มันมีน้ำ
ท่วมขังเกิดถนนลื่นอยู่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะ
แล้วควบคุมรถไม่ได้จนทำให้รถเสียหลักนะคะ
ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าย่านชุมชนของธนาคารออมสินสาขาคลองท่อม
อุบัติเหตุนี้ก็ส่งผลให้คนขับรถกระบะเนี่ยโชคดีที่แค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ชาวบ้านบอกว่าตรงจุดเนี้ยฝนตกถ้าฝนไม่ตกเนี่ย
คือก็แย่แล้วเพราะว่าไอ้จุดตรงพื้นถนนมันมีความลาดเอียง
พอฝนตกน้ำก็ขังอยู่ริมเกาะกลาง
แล้วถ้ารถคันไหนที่ขับมาด้วยความเร็วก็อาจจะเสยเกาะกลางแบบนี้นะคะ
อยากวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยดูหน่อยเรื่องของถนนนะคะ
อยากจะให้มาปรับปรุงแล้วก็เตือน
เตือนคนใช้รถใช้ถนนให้ขับรถด้วยความระมัดระวังกันค่ะ
ฝนตกถนนลื่นยิ่งเสี่ยงอันตรายนะฮะ